จากหนุ่มหล่อสาวสวยกันแล้วมาดูคนหุ่นแซ่บกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ
บางคนด้วยความเห็นแซ่บเขาแบบเรียกตัวเองเต้าก้อน
เออจะมีก้อนอะไรให้ได้ดูคุณผู้ชมนี่บอกเลยว่าคนหุ่นเป๊ะปั้นกันมาเป็นก้อน
กว่าจะได้มันมายากเย็นแสนเข็นนะฮะ
นี่แหละค่ะเริ่มจากน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
พักหลังโอ้โหเซ็กซี่ที
ยิบเอวลอยเอวคลอดสุดพลัง

น้องนัทไปวัดมาแล้วว่าเอวของน้องใหม่เนี่ยเท่าไหร่
ขนาดว่าหลังกินข้าวน้องใหม่บอกเพิ่งกินข้าวเสร็จ ยี่สิบสามนิ้ว
นิ้ว ปกติยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้วนี่ดิฉันตอนนั้นป สี่

นับนิ้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สงสาร
ใหม่บอกว่ากินข้าวมาพี่ ยี่สิบสาม ปกติเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ
ซึ่งรูปล่าสุดเนี่ยสาวใหม่เขาได้โพสต์ลงไอจี
ก็ทำเอาตะลึงตึงกันอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ลุคสตรีทค่ะเสื้อคอปเอลลอย

ว่าลอนซิกแพคแน่นมากแม่
ชัดแบบแทรกตากันเลย

เขามีหกก้อนของเรามีก้อนเดียวก้อนคุณภาพด้วย

นะคะก็คือจะบอกว่าช่วงโควิดก่อนหน้านี้นะคะ
ล่าสุดแต้วกลับมาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ

อย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ชุดออกกำลังกายค่ะ
ดังนั้นเรื่องการออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติของแต้ว

บางคนอาจจะบอกว่าดิฉันตัวเล็กเกินไปแล้วออกแล้วมันจะดูแกลนหรือเปล่า
ไม่นะคะสามารถออกกำลังกายแล้วก็สามารถดูดีแบบแต้วได้ด้วย
ใช่ที่สำคัญคือสุขภาพดีด้วยนะสำหรับการ

ตายแล้วนี่ตอนกล้องไม่จับแหมเสียดายคุณผู้ชมพี่แจ๊คลงไปวิดพื้น

อะไรรู้ไหมวิ่งออกงานทุกวันเลย

วิ่งแค่ตึกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกายแล้วเดินขึ้นลงบันไดก็ได้แล้วนะ อีกหนึ่งสาวที่คนนี้ก็บอกเลยนะว่า
ฟิตไม่แพ้กันซิกเนเจอร์ของนางคือนี่ผมเลยค่ะ
ผมปิดหน้านิดมาพร้อมกับลอนกล้ามท้องหน่อย

เขาก็ต้องจือปากนิดนึงนิดนึง
มีผมปิดหน้าหน่อยนะคะบอกเลยนะว่า
นี่มาพร้อมกับหน้าอกหน้าใจที่พองโตเลย
หลายคนก็โฟกัสไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนดีนะคะ
แต่บอกเลยนะว่าฟิตแอนด์เฟิร์มมาก
และกลายเป็นสาวที่ฮอตมากในโซเชียลนะคะ
คือทุกอย่างมันดูพอดิบพอดีมันไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลด
มันดูละมุนกลมกล่อมไปหมดอะฉันไม่รู้จะบรรยายยังไง
แต่คือเห็นหุ่นเขาแบบนี้นะที่ฉันเห็นเขากินขนมเหมือนกันนะ
ใช่นึกว่าเขาจะแบบอดแบบไม่ยอมกินไม่ยอมอะไรอย่างนี้

เขาเคยบอกเอาไว้คุณผู้ชมว่าในการควบคุมอาหารเนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีแรงบันดาลใจแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญรางวัลให้ตัวเองบ้าง
ด้วยการกินขนมหวานจุกจิบนิดหน่อยแล้วก็ไปออกกำลังกายต่อ
ชีสเดย์แบบนี้ใช่ไหม ใช่คือเอาให้พอดีอะคุณผู้ชมอะไรที่มันมากไปตึงเกินไป
มันอาจจะกลายเป็นความกดดันทำให้เราไม่มีความสุข
อะไรที่มันพอเหมาะพอดีเราจะทำมันได้นาน
สุด พูดได้คำเดียวสุด อยาก ไม่ได้
ทำแล้วมันดูแบบเปรี้ยวเข็ดมะนาวมากกว่า
เหมือนเปรี้ยวส้มตำอะ ใช้คำแล้วเหมือนแบบ
แต่ว่าที่แน่ที่ต้องทำตามก็คือการออกกำลังกาย
ดูแลตัวเองวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดี
แล้วก็เอวคอดซิกแพคที่มีในวันหน้า
เอาว่าแล้วก็ลงไปวิดพื้นซิตอัพกันเลย ไม่ไหว